ส่วนท่านที่จะเดินทางนะครับไปพื้นที่นครศรีธรรมราชนะครับโดยทางเครื่องบินนะฮะ
ทางท่ากัศยานนครศรีธรรมราชก็จะปิด
ยังปิดอยู่ไปถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้เป็นอย่างน้อย

โดยนางอำภาวันวันนโกอธิบดีกรมท่ากัศยานเปิดเผยว่า
จากการประเมินสถานการณ์ผลกระทบ จากพายุโซนร้อนปลาบึกในวันนี้นะฮะ
มกราคมเนี่ยพบว่าเส้นทางของพายุและความเร็วลม
มีผลกระทบต่อการทำการบินของอากาศยาน
จึงขอประกาศปิดการให้บริการท่ากาศยานสุราธานีเพิ่มเติมต่อไปโดยไม่มีกำหนดนะฮะ
หลังจากก่อนหน้านี้ได้ประกาศปิดให้บริการไปแล้วนะครับ
โดยท่ากัศยานสุราชธานี จะเริ่มเปิดให้บริการตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาของวันนี้
จะเริ่มปิดให้บริการตั้งแต่สิบหกนาฬิกาของวันนี้ไปถึงสิบสองนาฬิกาของวันพรุ่งนี้
ก็คือวันเสาร์ที่ห้ามกราคมนะปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นไปถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่งผลให้มีการยกเลิกเที่ยวบินของสายการบินนกแอร์ไปสองเที่ยวบิน
สายการบินไทยสมายสี่เที่ยวบินแล้วก็สายการบินไทยและแอร์อีกสามเที่ยวบินนะครับ
สำหรับท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชได้ประกาศระงับการให้บริการสนามบิน
ตั้งแต่เวลาเที่ยงคืนที่ผ่านมารวมทั้งประกาศยกเลิกเที่ยวบินที่เข้าและออกท่าอากาศยานนครศรีธรรมราชในทุกเส้นทาง
ล่าสุดนายสุขสวัสดิ์ สุวรรณโนผู้อำนวยการท่ากาศยานนครศรีธรรมราช
กล่าวว่าขณะนี้พายุได้พัดเข้ามาภายในสนามบินด้วยนะครับ
ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค้นจนไฟฟ้าภายในสนามบินดับทั้งหมด
ซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคกำลังเร่งเข้าซ่อมแซมแต่ว่าต้องรอให้พายุบรรเทาลงก่อน
ดังนั้นสนามบินจึงประกาศขยายเวลาปิดการให้บริการออกไปอีกครึ่งวัน
โดยจะประกาศปิดสนามบินตั้งแต่เที่ยงคืนนะฮะที่ผ่านมาแล้วนะครับไปถึงเที่ยงของวันพรุ่งนี้เหมือนกันนะครับ
จากเดิมประกาศถึงแค่ ปิดแค่เที่ยงคืนคืนวันนี้ ขยายไปถึงเที่ยงวันของวันพรุ่งนี้เลยนะครับ
และปรับเปลี่ยนการบินไปตามสถานการณ์
สำหรับผู้โดยสารที่จองตัวเอาไว้ล่วงหน้าแล้วจำเป็นต้องเดินทางในวันนี้
ก็ขอให้ไปใช้บริการกับสนามบินในจังหวัดใกล้เคียงนะ
ท่านก็ประสานกับทางสายการบินที่ท่านจองเอาไว้นะครับว่าจะไปลงที่ไหนได้
แต่ถ้าท่านต้องการคืนตัวอันนี้ก็ประสานได้เหมือนกัน
ทางสายการบินเขาก็จะอำนวยความสะดวกให้นะครับเกี่ยวกับการจองตัวล่วงหน้าเอาไว้ นะครับ ค่ะ